ถึงตอนนี้เลยกระแสกำลังมาแรงในโซเชียล
เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วแหละ

พศที่ว่านี่คือพระสงฆ์นั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
เป็นกระแสมากเลยสำหรับพระมหาภัยวันและพระมหาสมปองแห่งวัดสร้อยทองค่ะ
กรณีที่ท่านได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ผู้รับชมเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหสองแสนกว่า
คือถล่มทลายจริงหลายคนให้ความสนใจคุณผู้ชมนะ
แล้วก็นอกจากชาวเน็ตแล้วก็มีอีกหลากหลายแวดวงเลยเข้ามาร่วมคอมเมนต์กันไปนะ
รวมไปถึงหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้ต้องยกให้นะ
ปีนี้ก็ปีทองของเขาเหมือนกันนิกกี้นชัดค่ะ
ขอตามกระแสกับเขาด้วยคุณเห็นอะไรไหมหมูกระทะปะปุ๊นั่นไง นี่เข้าไปพบพระมหาไพรวันค่ะเอาหมูกระทะเข้าไปถวายที่วัดด้วยเจ้าตัวก็โพสต์ภาพคู่กับหลวงพี่ ถวายแบบนี้เลย
แล้วก็เขียนกับแคปชั่นบอกว่าขอเกาะชายผ้าเหลืองหน่อยเออนะคะ
ขอเกาะชายผ้าเหลืองพศพวหน่อยครับ
ตัวยอดสุดฮิตอย่างที่บอกไปพศเนี่ยคือพระสงฆ์นะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มนิกกี้แล้วก็โกบอยนี่นะคะ
โกบอยเนี่ยเสื้อสีดำข้างนะก็ได้นิมนต์พระมหาภัยวันมาพูดคุยในไลฟ์วีดีโอคอลผ่านเพจเฟซบุ๊คของเขาเองมาก่อนนะฮะ
บรรดาเอฟซีก็ฮากระจายกันไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าเกิดมาเอาจริงไม่เคยเจอดาราหรือว่าใครเนี่ย
สดแล้วมีคนดูสองแสนกว่าคนได้รวดเร็วขนาดนี้นะ
งานนี้ก็เลยเจอหลวงพี่เนี่ยค่ะแซวกลับบอกว่าสภาพ คนดูแปดร้อยกล้าเอาอัตมามาออกได้ยังไง
คนก็ขำกันเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ

ก็เลยไปเจริญพรใส่หลวงพี่เขาซะเลย
เจริญพรให้เป็นหน้าที่ของหลวงพี่เขาพูดกันคุณผู้ชมค่ะอย่าสลับสับเปลี่ยนนะคะ นะ
จะบอกว่ากระแสของพระมหาภัยวันเนี่ยโด่งดังจริงๆนะทุกวงการก็เกาะกระแสนะคุณผู้ชม